ของอดีตนายกทักษิณชินวัฒน์นะคะ
ซึ่งเป้าประสงค์ที่มีการจัดรายการนี้เนี่ย
อดีตนายกทักษิณบอกว่าต้องการที่จะให้คนไทยเนี่ย
ก้าวทันในยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
วันนี้นำเสนอเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นพิษ

มาเอาเรื่องในบ้านเราก่อนนะคะ
ตอนนี้พักเพื่อไทยเดินหน้าเต็มสูบนะคะ
เดินหน้าหาเสียงคือแน่นอนนะคะว่าหาเสียงก็หาไป
แต่มันเป็นประเด็นงอกออกมาจากการหาเสียง
เพราะว่ามีข่าวแววออกมาว่า
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
จะถูกเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกลำดับที่หนึ่งของพัก
ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันว่ามันเป็นการไปขัดตาปลาหรือเปล่า
เพราะว่าเอาจริงนะพักเพื่อไทย
คนที่เป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งก็คือ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์จะไปขัดขากันหรือเปล่านะคะ
วันนี้คุณชัชชาติออกมาบอกนะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่มีความขัดแย้งกับคุณหญิงสุดารัตน์นะ
จะเสนอชื่อใครอย่างไรใครจะเป็นนายกทุกอย่าง
ขึ้นกับประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักก็คือคุณหญิงนั่นแหละ
ตัวเองเนี่ยมาทำงานก็คืออยากทำงานจริงๆมีหน้าที่เดินตามยุทธศาสตร์ของพรรค
แม้ไม่มีตำแหน่งอะไรของพรรค ก็ไม่มีปัญหายืนยันว่าพรรคเพื่อไทย
ทำงานกันเป็นทีมไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะ
ขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์ท่านย้ำเลยนะคะบอกว่า คือทุกคนในพรรคเนี่ยเข้าใจแล้วก็สามัคคีกันดี
แม้จะมีบางคนอาจจะยุแยงตะแคงรั่วให้เกิดความแตกแยก
คนในพักเนี่ยก็บอกว่าไม่มีใครเขาแตกแยกนะตอนนี้ยังจับมือกันเหนียวแน่น
เดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ชัดเจนค่ะชัดเจนเลือกตั้งชัดเจนเมื่อไหร่เราก็ชัดเจนเมื่อนั้นใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ก็ให้ พลเอกประยุทธ์ประกาศวันเลือกตั้งก่อน
เราก็ชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะเราคนเยอะเราคนเยอะคนมีความสามารถเยอะ
แล้วแต่ละคนช่วยกันทำงานเป็นทีมไม่มีทะเลาะกันไม่มีไปตีกัน
ยังไงก็ไม่ตีไปยุยังไงก็ไม่ตี
นะคะ ตอนนี้ว่าใครคือเบอร์หนึ่งใครคือเบอร์สองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ท่านไปไป
ให้พลเอกประยุทธ์ประกาศวันเลือกตั้งก่อนใจเย็นมีเยอะ
เพื่อไทยเป็นทีมเลือกเพื่อไทยผมก็ได้หมดแหละครับ
แล้วก็เรื่องตำแหน่งอะไรเราก็ไม่ได้คิดถึงนะครับ
ว่าเรามาทำเพื่อประชาชนอยู่ตรงไหนก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ
ใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พักตัดสินใจกรรมการบริหารพรรคเลือก
นั้นผมว่าอันนี้เราไม่ได้กังวลตรงนั้นเลยครับ
เราก็เดินหน้าพยายามหาทางออกหาคำตอบให้ประชาชน
ไม่มีตำแหน่งก็ไม่เป็นไรก็ทำได้
ยืนยันนะคะว่าไม่มีตำแหน่งไม่เป็นไร
แต่ยืนยันว่าพักเพื่อไทยทำงานเป็นทีมทีมเวิร์คนะคะ
คือรวมกันเราอยู่ถ้าแยกกันอยู่เนี่ยเราจะตายนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์นะคะ
วันนี้ก็มาตามนัดค่ะคือรายการนี้ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่สองในเว็บไซต์ของท่านเองนะคะ
คือประเด็นที่พูดวันนี้จริงท่านบอกว่า
ไม่ได้อยากจะพูดประเด็นนี้นะคะแต่เอาเหตุการณ์เฉพาะหน้าก่อน
ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยสำหรับคนกรุงสำหรับชาวปริมณฑลเนี่ยนะคะ
ท่านเองบอกว่าคือฝุ่นพิษเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน
ฝุ่นพิษที่เกิดขึ้นมันสร้างความเสียหายสองด้าน
ด้านแรกคือด้านเศรษฐกิจถามว่าทำไมกระทบกับเศรษฐกิจ
ก็เพราะว่าภาพที่มันฉายออกไปเนี่ยกรุงเทพมีฝุ่นพิษแบบนี้
เมืองใกล้เคียงกรุงเทพที่มีฝุ่นพิษแบบนี้คือภาพมันออกไปปรากฏทั่วโลก
คนต่างประเทศที่เขาตัดสินใจที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
เขาก็อาจจะไม่มาเที่ยว การท่องเที่ยวก็จะได้รับผลกระทบนะคะ
อีกประเด็นก็คือที่ได้รับผลกระทบคือด้านสังคม
เพราะว่าแน่นอนนะคะว่ามันกระทบกับสุขภาพของประชาชน
แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนเจ็บป่วยก็ต้องมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
จะต้องไปเอาไปเยียวยาส่วนนี้อีกนะคะ
ทีนี้ท่านเองก็เลยแนะนำวิธีการแก้ปัญหา ระยะยาวเนี่ย
คือระยะยาวต้องมีการส่งเสริมให้ประชาชนใช้รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น
เพราะว่าปัญหาฝุ่นควันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่ประชาชนใช้รถยนต์ดีเซล
แล้วก็ต้องมีการส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ในประเทศ
ต้องมีการปรับตัวเพิ่มทักษะบุคลากรแรงงานด้านนี้
ให้รู้จักการผลิตไฟฟ้าก็คือรถยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้น
แล้วก็ค่อยเปลี่ยนผ่านนะคะ
จากรถที่ต้องมีการใช้น้ำมันเบนซิลน้ำมันดีเซล

ก็ต้องมีการเปลี่ยนผ่านค่อยเปลี่ยนผ่าน
ไปใช้รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแทน